ไปดูกันที่เคนย่านะคะถือว่าเป็นประเทศหนึ่งค่ะ
ที่กำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องของการฆ่าช้าง
เพื่อเอางามีการลักลอบฆ่าสัตว์จำนวนมากทีเดียวนะคะ
ซึ่งก็เป็นการตอบสนองตลาดงาช้างทั้งในเอเชียแล้วก็รวมถึงไทยค่ะ
ในวันนี้ทางเคนย่าก็เลยเป็นเจ้าภาพในการจัดพิธี
ในการเผาทำลายงาช้างที่ยึดได้เป็นของกลางตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะ

จะต่อต้านการฆ่าช้างเอางา แล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ช้างแอฟริกาต่อไป

ไปอยู่ที่เคนย่าไปร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีเผาครั้งนี้นะคะ

คืออุทยานแห่งชาติไนโรบีของเคนยาค่ะ
ซึ่งกำลังจะมีการเผาทำลายงาช้างและนอแรด

เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ค่ะ
ว่ารัฐบาลเคนยานั้นต่อต้านการค้าสัตว์ป่าอย่างจริงจังค่ะ
นี่คือภาพของงาช้างและนอแร็ดนะคะ
รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหกจุดสามห้า ตัน
โดยประกอบไปด้วยงาช้าง หนึ่งร้อยห้า ตัน
แล้วก็นอแร็ดอีก หนึ่งจุดสามห้า ตันค่ะ
โดยส่วนใหญ่นะคะเป็นงาช้างของกลาง
ที่ยึดได้จากผู้ลักลอบค้าสัตว์ป่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นต้นมาค่ะ
แต่ก็มีบางส่วนค่ะที่ได้มาจากช้างและแรดที่ตายด้วยสาเหตุธรรมชาติ
ซึ่งการเผาทำลายงาช้างและนอแรดครั้งนี้นะคะ
นับได้ว่าเป็นการเผาทำลายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ค่ะ
ขณะที่มีการประเมินค่ะว่า
การได้มาซึ่งงาช้างหนึ่งตันจะต้องสูญเสียชีวิตของช้างถึงหนึ่งร้อยตัว
ซึ่งก็หมายความว่างาช้างที่ถูกเผาทำลาย หนึ่งร้อยห้า ตันวันนี้ค่ะ
มาจากช้างถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ตัวเลยทีเดียวค่ะ
การเผาทำลายนะคะจะเท่ากับเป็นการตัดวงจร
ไม่ให้มีการลักลอบนำงาช้างและนอแรดเหล่านี้กลับเข้าสู่ตลาดได้อีกครั้ง
ซึ่งสำหรับจุดหมายของการเผาทำลายครั้งนี้ค่ะ
รัฐบาลเคนยาระบุว่าต้องการส่งสารให้ทั่วโลกได้ตระหนักค่ะว่า
แม้งาช้างและนอแรดเหล่านี้อาจมีมูลค่ามหาศาลในตลาดมืด
แต่ว่าก็ไม่มีคุณค่าเท่ากับที่เมื่อมันอยู่บนตัวช้างหรือแรดที่ยังมีชีวิตอยู่
หลายประเทศในแอฟริกานะคะกำลังเผชิญกับปัญหาการฆ่าช้างเอางา
มีรายงานว่าในแต่ละปีนั้นมีช้างแอฟริกามากกว่า สามหมื่น ตัวค่ะที่ถูกฆ่าเพื่อเอางา
เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาดงาช้างในภูมิภาคเอเชีย
ซึ่งไทยเองค่ะก็เป็นหนึ่งในประเทศปลายทาง รวมถึงเป็นทางผ่านของการค้างาช้างด้วย
ก็สร้างความกังวลนะคะว่าหากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะว่าในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า ช้างแอฟริกาอาจจะสูญพันธุ์ไปจากบางพื้นที่ค่ะ
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงไนโรบี ประเทศเคนยาค่ะ
แต่ว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะเป็นภาพล่าสุดที่กำลังจะเริ่มพิธีในการเผาแล้วนะคะ
พิธีนี้ล่าช้าออกมาค่ะเนื่องจากมีฝนตกหนักเป็นอุปสรรคสำคัญนะคะ
ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยการรักษาความปลอดภัยค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากนะคะ
ในขณะที่ผู้นำ เคนยานั้นลงพื้นที่มีการตัดสัญญาณโทรศัพท์เป็นระยะด้วยนะคะ National heritage.
ซึ่งก็เป็นอุปสรรค สำคัญในการ รายงาน ข่าวด้วยเช่น เดียวกัน ค่ะ Part of our national heritage, and to lose them.
ตอนนี้กำลังจะ เริ่มพิธีการเผาอย่าง เป็ นทางการแล้วนะ คะ And on Uh, the uh,
อีกหลายประเทศนะคะที่ก่อนหน้านี้ก็มาร่วมประชุมกัน
หาแนวทางในการอนุรักษ์ช้างป่าช้างแอฟริกา
ซึ่งมีจำนวนลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ
รวมทั้งยังมีกลุ่มผู้ที่เป็นนักอนุรักษ์นะคะ
แล้วก็องค์กรต่างหน่วยงานภาคเอกชนด้วยนะคะ
มาเข้าร่วมประชุมกันแล้วก็มาร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็กำลังอยู่ร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน
นี่คือภาพสดที่ส่งตรงมาจากเคนย่าเลยใช่ไหมครับ
เป็นฟีดสดเรียลไทม์เลยนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าพิธีมันเริ่มล่าช้าไปหน่อย เพราะว่ามีเรื่องของฝนตกมาเป็นอุปสรรคนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเข้าไปตรวจสอบกองงาช้างจำนวนมากนะคะที่ กองรวมกันเนี่ยครับ
วมแล้วกว่าร้อยตัน นะคะ แล้วก็จะมีการเผาทำลายทั้งหมดเลย ไม่มีการเก็บไว้ครับ
เพราะเขาบอกว่างาช้างเหล่านี้จะสวยงามได้
ก็ต่อเมื่ออยู่กับตัวช้างที่มีชีวิตเท่านั้น
ค่ะ ตอนนี้เวลาที่ไนโรบีเคนยาเนี่ยประมาณ สี่ โมงใกล้จะครึ่ง
ก็ช้ากว่าเราสักสี่ชั่วโมงได้นะคะ
ก็เป็นพิธีเนี่ยตอนแรกกำหนดการเริ่มไว้ก่อนหน้านี้
แต่ว่าตอนนี้ก็ล่าช้าไปแต่ว่าน่าจะกำลังเริ่มแล้วนะคะ
ก็มีสักขีพยานจากหลายประเทศเหมือนกันที่ไปร่วมนะคะ
หลายคนมองว่าทำไมถึงต้องเผาทำลาย

ค่ะ นี่จะเห็นว่ามีเปลวไฟแล้วนะคะ
ที่เขากำลังจะเริ่มในแต่ละจุดนะคะ
ก็คือเป็นไฟที่อยู่ใกล้ๆกับกองของงาช้าง
ซึ่งทางด้านของผู้นำเคนย่าเนี่ย

ย้ำว่าจะเผาทั้งหมดเลยไม่เก็บ

ก็เป็นการแสดงสลักชัดเจนว่าไม่เห็นด้วย
นี่คือภาพนาทีในการจุดเลยนะฮะ
นี่คือเริ่มในการเผาทำลายงาช้าง

บอกว่าอาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควร
กว่าจะทำให้งาช้างพวกนี้กลายเป็นเท่าฐานทั้งหมดนะคะ
หลายคนที่ชมภาพนี้อาจจะรู้สึกเสียดาย
แต่จริงแล้วนี่คือการเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว

ใช่ค่ะบ้านเราเองก็ใช้วิธีการทำลายเหมือนกัน
เวลาจับของพวกนี้ที่ลักลอบมาได้
เพราะว่าเป็นการทำให้แน่ใจจริงนะคะ

ในเรื่องของการซื้อขายหรือว่าเป็นการค้าขายอีก

ติดตามบรรยากาศสดมาถึงเคนย่าเลย
ค่ะ พรุ่งนี้มีเรียบเรียงทั้งหมดเลย นะฮะ

แล้วก็การประชุมผลการประชุมที่ผ่านมา
ติดตาม กันได้ทางไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละค่ะครับครับ